ทีนี้ก็เลยไปดูบรรยากาศกันต่อเลยนะคะในแต่ละจังหวัดนะคะ
บรรยากาศการเกณฑ์ทหารไปที่พิศนุโลกกันก่อนค่ะสนามกีฬากลางจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ตรงนี้เป็นสถานที่คัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หน่วยคัดเลือกที่หนึ่งกองทัพภาคที่สาม ก็มีชายไทยในพื้นที่อำเภอเมืองพิษณุโลกจากหกตำบลมาคัดเลือกนะคะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน แล้วก็มีสาวประเภทสองมาร่วมคัดเลือกหลายคนเลยนะคะ
ก็แต่งหน้าแต่งตัวมาในชุดผู้หญิงคือสวยเหมือนผู้หญิงจริงอะค่ะ
แต่ก็มีบางคนที่ไม่มีใบรับรองแพทย์ยังไม่ได้มีการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงร่างกาย
แต่แพทย์ทหารตรวจร่างกายก็ผ่อนปลนให้นะคะนี่ไงเป็นตัวอย่างเขาผ่อนปลนให้
ก็ต้องไปรายงานตัวแล้วก็ไปตรวจร่างกายอีกครั้งปีหน้า
แต่ยังไม่ได้พ้นการเกณฑ์ทหารนะปีหน้ามาใหม่

แสดงว่าคุณต้องไปมีใบรับรองแพทย์มาด้วยนะต้องมีใบรับรองแพทย์มาด้วยนะครับ
ส่วนพระพิสุสงฆ์ที่ท่านเห็นเนี่ยคือถ้าโดนทหารท่านก็ต้องไปศึก
แต่ยังไม่รู้ว่าจะโดนผลัดไหนก็ต้องไปรอจับก่อนนะครับ
ไปดูบรรยากาศการคัดเลือกทหารเกณฑ์ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ
มีชายไทยที่ต้องมาคัดเลือกทหารห้าร้อยสามคนนะฮะ
กองเชียร์ญาติพี่น้องเพื่อนมาให้กำลังใจกันเยอะแยะไปหมดคึกคักทีเดียว
จุดที่เป็นที่สนใจแล้วก็สีสันก็คือบรรดาน้องสาวประเภทสองที่มาคัดเลือกทหาร
ซึ่งจุดนี้ในปีนี้มีมาหลายคนนะครับ
แต่ละคนก็แต่งหน้าแต่งตัวกันอย่างสวยงามแล้วฮะอ่า
อากาศก็ร้อนแต่ดูน้องเขาแล้วก็เย็นใจขึ้น
ค่ะ เขาสวย นี่ ครับ
ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากมีการแชร์เรื่องราวของหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี
นายนรงฤทธิหนูทองหรือโอ๊ตชาวจังหวัดพัทธลุง
จับได้ใบแดงในการเกณฑ์ทหารเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
แล้วเขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
อาจจะต้องจบอนาคตอาชีพโปรแกรมเมอร์ฟรีแลนซ์ที่ทำมากว่า หก ปี
เพราะต้องไปเป็นทหารกลัวว่าลูกค้าประจำจะหายไปอะไรแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับนายนรงฤทธิ์คนนี้ค่ะ
เปิดร้านอยู่ที่ซอยหกสะพานดำอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็เป็นร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ
เขาบอกว่าหลังจากเปิดร้านก็สะสมประสบการณ์
ทำงานเขียนโปรแกรมรายได้จากวันละสองสามร้อยเนี่ยนะ
ตอนนี้รายได้เพิ่มขึ้นเดือนละหลายหมื่นจนถึงหลักแสน
เพราะลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือแต่ทีนี้เขาต้องไปเป็นทหารไง
กลัวลูกค้าหายก็ต้องมาเริ่มต้นงานกันใหม่เขาก็เลยกังวล
ผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์คือเราต้องจะรับงาน
เราต้องสร้างความเชื่อใจต้องมีผลงานต้องมีอะไรหลายอย่าง
ที่จะให้ลูกค้าเชื่อใจซึ่งผมสร้างทั้งหมดเนี้ยหกปีหกปี
ที่ผ่านมาเนี่ยพอผมไปติดทหารสองปี
หลังจากออกมาผมต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ทั้งหมด
เป็นเหมือนเหมือนหกปีที่ผ่านมามันก็ศูนย์เปล่าครับ
หน้าที่การงานได้รับผลกระทบอะไรไหมครับ
ก็อย่างอย่างที่ว่าก็คือลูกค้าจะหายหมดแล้วก็ผมต้องต้องเริ่มต้นใหม่ครับ
แล้วก็คือหกปีอีกสองปีเนี่ยคือความรู้เดิมโปรแกรมมันจะมันจะใช้ไม่ได้แล้ว
ผมก็ต้องเริ่มศึกษาใหม่ทั้งหมดซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับ

นายนรงฤทธิ์ก็เลยบอกว่าภาพจับใบแดงที่แชร์ต่อต่อกันเนี่ยนะ

เจ้าของภาพตัวจริงโทรศัพท์มาหาแล้วนะก็ชี้แจงข้อที่จริงไปแล้ว
ว่าเขาไม่ได้เอารูปไปลงในโซเชียลแต่โพสต์ข้อความมาโพสต์จริงแต่รูปอะไม่ใช่

ว่าถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ากำลังบอกว่าการเกณฑ์ทหารทำให้เสียโอกาส
ในชีวิตในการทำมาหากินอะไรอย่างนี้
นั่นหมายความว่าบางคนบอกว่าทำไมไม่เรียนรอดอล่ะ
หรือว่าไม่มีวุฒิการศึกษาไปผ่อนผันอะไรพวกนี้
นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา

เขาก็อาจจะก็ทำงานตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้เป็นฟรีแลนซ์งานที่เขาบอกอะ
แต่อันนี้เป็นหน้าที่และเป็นกฎหมายที่ชายไทยทุกคนต้องรู้ไง

คุณจะไปโทษทั้งหมดมันก็ไม่ได้อันนี้ก็ต้องว่ากันแบบแฟร์นะ
เดี๋ยวก็เผลอถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์
คุณต้องไปฝึกทหารใช่ไหมเขาอาจจะมีแบบภาคส่วนที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์

หรือคนอื่นเนี่ยที่ยังไม่ได้เกณฑหารแล้วไม่ได้มีวุฒิอะไรเลย
ไม่ได้เรียนรอดออะไรด้วยเนี่ยแต่ทำงานอยู่มีรายได้
คุณก็ต้องวางแผนแล้วคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิต
คุณจะมาแบบโอ้โหถึงเวลาไปเป็นทหารตายแล้วชีวิตพังอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวคนที่ไม่เห็นด้วยการเกณฑ์ทหารว่าเราหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดแบบแฟร์ใช่ไหมโอเคละคุณหมอสองปีเสียโอกาส
แต่แสดงว่าคุณไม่ได้วางแผนไว้เลยว่าเดี๋ยวปีนี้เราจะต้องไปเกณฑ์ทหารแล้ว
คือทุกคนต้องวางแผนชีวิตไงเพราะเราก็ต้องรู้ว่าเออเราไม่ได้เรียนรอดอ
เราไม่มีวุฒิการศึกษาก็ต้องเตรียมตัว
แต่ละเรื่องมันต้องแยกกันนะดีไม่ดีชอบไม่ชอบ อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะ อย่าว่าเรานะ
แต่อันนี้คือกรณีที่ว่าพอไปเกณฑ์ทหารปุ๊บต้องเป็นแล้วทีนี้ทำอะไรไม่ถูกชีวิตพัง
เพราะตอนนี้มันเป็นไปตามกฎหมายแบบนี้นะเป็นหน้าที่ของชายไทยนะคะ
เอาไปดูที่นครพนมอีกสักที่หนึ่งนะครับบรรยากาศการเกณฑ์ทหารที่อำเภอเรนูนคร
มีชายไทยมาคัดเลือก สามร้อยหกสิบเจ็ด คน มีผู้สมัคร สิบห้า คน
ก็เลยเหลือต้องจับใบดำใบแดงทั้งหมดหกสิบเก้าคนต้องลุ้นกันนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งฮะชื่อว่านายพงวัฒน์มณีทิพย์อายุยี่สิบเอ็ดปี
น้ำหนักเกินมาตรฐานที่จะเป็นทหารฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องน้ำหนักเกิน นอก ใช่ค่ะ
จากเรื่องของความไม่สมบูรณ์แข็งแรงพิการอะไรพวกนี้อันนี้ก็ไม่ต้อง
แล้วก็ยังมีผู้ชายไทยที่มาคัดเลือกในช่วงสามวัน
เขาต้องตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะ ทุกที่นะ
แต่ที่เนี่ยสามวันพบฉี่สีม่วงยี่สิบคน
โห นี่สงสัยยอมใจก่อนมาเกณฑ์ทหาร เสพยาบ้ามา โถ
ก็ต้องเอาไปบำบัดฟื้นฟูนะฮะค่ะ